คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอยินดีกับว่าที่บัณฑิตป้ายแดงเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นบัณฑิตแล้วแหละสำหรับสิงโตเดอะสตาร์มาพร้อมกับทรงผมสุดเฟี้ยวทรงนี้นะคะ
แต่ว่ามันมีที่มาคุณเพราะว่าทรงนี้เนี่ยเป็นทรงข้าราชการกองทัพอากาศ
สำหรับสิงโตเดอะสตาร์จริงแล้วยศตอนนี้เขาคือว่าที่เรืออากาศตรีสหรัฐ
โดยสิงโตเรียนนักบินพาณิชย์ตรี สาม ปี และการจัดการธุรกิจด้านการบินอีก หนึ่ง ปี โดยหลังจากจบแล้วค่ะ ปีหน้าเจ้าตัวก็ plan ที่จะไปบวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่ต่อทันทีเลยนะคะ โดยที่สัญญาว่าจะยังไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงจ้า ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ผมเรียนนักบินสามปีครับแล้วก็มาจบธุรกิจการบินอีกหนึ่งปี
เรียนจบแล้วแล้วก็ได้งานก่อนด้วยได้งานก่อนเรียนจบอะไรอย่างนี้ครับ

จากเข้าทำงานในกองทัพอากาศได้สักพักหนึ่งครับ

เรียนรู้สังคมอะไรให้อยู่ตัวก่อน
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะแพลนต่อไป

นะดาราสมัยนี้เนี่ยต้องโปรไฟล์ไม่ธรรมดา

สิงโตเองเนี่ยเป็นนักร้องก็เป็นมาแล้ว
เป็นนักแสดงก็เป็นมาแล้วตอนนี้มาเป็นทหารอีก

แล้วเดี๋ยวจะต้องบวชอีกนะคะโหแพลนนี่ยาวไปเลย
คือเรียกว่าเป็นผู้ชาย perfect คนหนึ่งเลยนะคะ